ไปที่ขอนแก่นนะคะเป็นนาทีระทึกของเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นคนหนึ่ง
จอดรถเอาไว้หน้าร้านมีคนร้าย
ฝ่าสายฝนมาเลยนะคะเพื่อมาขโมยรถคันนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้พร้อมกันค่ะ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยู่บริเวณบึงหนองโคตรในตำบลบ้านเป็ดค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยรถยนต์ของเจ้าของร้านแล้วก็หลบหนีไป
พอไปถึงที่เกิดเหตุก็พบนางสาวอัญชรีพรพลเขตเจ้าของร้านอยู่ในอาการตกใจค่ะ
พอสอบถามเรื่องราวเนี่ยก็รู้ว่าประมาณสักสามทุ่มมีคนร้ายเป็นผู้ชายสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
ใช้เสื้อแขนยาวสีดำแดงคลุมศีรษะแล้วก็เดินฝ่าสายฝนจากริมถนน
แล้วก็ขับออกไปจากลานจอดรถของร้านหนีไปทางบึงหนองโคตรค่ะ
นางเข็มพรพลเขตญาติของผู้เสียหายเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่เกิดเหตุนี้เนี่ยตัวเองนั่งอยู่หน้าร้านพอดี
เห็นคนร้ายเดินฝ่าสายฝนเข้ามา ตอนแรกก็คิดนะคะว่าสงสัยจะเป็นคนที่อยู่บ้านหลังที่อยู่ติดกับร้าน
แต่หลังจากนั้นพอเห็นคนร้ายเดินมาที่รถยนต์ไม่ถึงสองนาทีก็สตาร์ทรถก็เลยรีบเรียกพนักงานร้านแล้วก็หลานสาวให้ออกมาดูค่ะ
ตะโกนบอกเลยว่ามีคนร้ายขโมยรถยนต์พนักงานร้านก็พยายามออกมาขวางรถด้วยนะคะ
แต่คนร้ายเนี่ยขับรถพุ่งใส่ทุกคนก็เลยต้องกระโดดหลบกันพันละวันเลยจากนั้นคนร้ายก็ขับรถหลบหนีไปเลยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชุมพลบอกนะคะว่าแปลกใจนะ
เพราะว่าใช้เวลาสองนาทีในการไขประตูรถ
ในการเข้าไปนั่งในรถสตาร์ทรถแล้วก็ขับออกไป
พันตรวจเอกชุมพลบอกเลยนะคะว่า
คนร้ายเนี่ยถ้าไม่มีกุญแจสำรอง
ก็ต้องรู้จักกับเจ้าของร้านเป็นอย่างดีค่ะ
ไม่งั้นไม่น่าจะทำได้เร็วขนาดนี้
เมืองต้นก็เลยไปสอบสวนเจ้าของร้านอย่างละเอียด
ก่อนที่จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ